ท่านผู้ชมครับมีเหตุการณ์เกิดขึ้นแถวบางขุนเทียนกรุงเทพ
หญิงสาวคนหนึ่งเธอเอาไปโพสต์ในสังคมออนไลน์ด้วย
บอกว่ามีผู้หญิงคนหนึ่งจะเข้ามาทำร้าย

เป็นไรพี่ใจเย็นเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเย็น มาดิ มาดิ มึงมาดิ กูผิดอะไรอะ กูผิดอะไร กูยืนอยู่เฉยๆมึงมาเดินด่ากูบ้านเนี่ย มึงขับมอไซค์ผ่านกูด่ากูบ้านเนี่ย กูเป็นอะไร เอ้า หยุดถ่ายเดี๋ยวนี้ กูให้มึงหยุดถ่าย เฮ้ย เออเออไอ้อ้วน เดิน
ฟัง เอาดิ มึงฟาด เฮ้ย
เออพี่เป็นอะไร
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยอะไร
พี่บอม พี่บอม บอม เฮ้ย
แป๊บนึง อะไรเนี่ย มึงเป็นไรวะ
นี่ค่ะคือน้องเจ้าของคลิปเนี่ยชื่อน้องเฟิร์นอายุ๒๓

ท่านผู้ชมเขียนมาสอนคืนเดียวเนี่ยยอดวิวเนี่ยล้านกว่า

ทีแรกเอาเนี่ยฮะเหมือนกับ กระจกหน้าต่างเนี่ยอย่างเงี้ย

หยิบเหมือนกับเป็นเหล็กแหลมจะมาแทงนะฮะ
คือหญิงสาวคนนี้เนี่ย ทางผู้โพสต์เนี่ยบอกว่า
กับเพื่อนเนี่ยยังไม่ได้ไปทำอะไรเลยนะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นแถววัดหัวกระบือ
ผู้หญิงคนนี้เนี่ยไปยืนด่าชาวบ้านก่อนนะ
ลักษณะหาว่าชาวบ้านเนี่ยจะไปฆ่าเธอนะ

มันก็เลยมีปัญหาอะไรเกิดขึ้นอะไรประมาณอย่างนี้นะครับ
เนี่ยชาวบ้านจะเจอกันหลายเหตุการณ์มาก

ต้องวิ่งหนีเข้าร้านขายของชำ
นะเพราะว่าเธอก็ยืนเอาลงเอาเรื่องอยู่
สุดท้ายเนี่ยเขาก็หายไป

บอกว่าผู้หญิงคนนี้เนี่ยเป็นชุมชนย่านบางขุนเทียนกรุงเทพนะฮะ
ผู้หญิงคนนี้คือเหมือนกับป่วย

ซึ่งอยากให้ญาติญาติเนี่ยพาไปรักษา
เพราะว่าในชุมชนเนี่ยมีผู้คนอยู่เยอะ

อย่างตัวน้องเฟิร์นเนี่ยบอกว่า
ตอนเกิดเหตุกำลังเล่นสเก็ตบอร์ดอยู่
อยู่ผู้หญิงคนนี้ขี่จักรยานยนต์ ผ่านมา

เฟิร์นก็ตะโกนด่ากลับไปนะ

มาแล้วมาลงที่เราหนูมองแค่เนี้ยหนูแบบ กูเป็นตัวระบายอารมณ์มึงเหรออยู่ดีแบบ
ด่ากูอีบ้าเหมือนโมโหผัวเหมือนโมโหใครมาแล้วมาลงเราอะไรอย่างเงี้เหมือนโกรธผัวแล้วมาลงเราหนูก็แบบ
แล้วแหละหนูหนูเรียกพี่เลยว่าแบบพี่บอมอย่างเงี้ยแบบต้องต้องต้อง
นี่แล้วอะแล้วเขาแบบเราพยายามห้ามกันอย่างเงี้ยค่ะเขาเขาก็คิดว่าเราพยายาม
พอไล่แทงก็น้องผมก็วิ่งเข้าไปแอบในร้านค้าใช่ครับ
คือตอนนั้นน่ะเราสังเกตเห็นท่าทีเขาเขาจะแค่ขู่หรือว่าเขาจะทำจริง เอ่อจะแค่ขู่อันนี้ไม่ทราบนะเพราะว่าเขาพูดว่าเขาเคยฆ่าคนมา

ส่วนผู้หญิงในคลิปนะครับ
ที่เนี่ยฮะยืนจะไปทำร้ายเขาเนี่ย
เราไปสืบถามมาสอบ
ถามมาเนี่ยจนทราบว่าเธอพักอาศัยอยู่กับญาติในซอยพระรามสองหก
คือจากการสอบถามเนี่ยบางคนบอกว่าก็เคยเห็น
บางคนบอกแค่สบตาก็จะโดนเข้ามาหาเรื่องอะไรก็มี
ทุกคนก็บอกเหมือนกันว่าเออถ้าเกิดว่าญาติเขารู้ว่ามีลักษณะอาการแบบนี้เนี่ย

เพราะว่าไม่รู้ว่าวันหนึ่งเนี่ยจะเกิดอะไรขึ้นกับใครบ้าง
นี่นะครับ อ้าวนี่ฮะซอยแถวนี้นะฮะ